ในช่วงนี้นอกจากเราจะต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้ว
ตอนนี้ชาวเชียงใหม่ยังต้องเผชิญกับไฟป่าอีกค่ะ
ทำให้อากาศตอนนี้เนี่ยที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยโอ้โหแย่มาก
เรียกได้ว่าแย่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะ
มลพิษเข้าขั้นวิกฤตกันเลยทีเดียว
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคู่รักคนบันเทิงเป๊กเปมนัดและนิวนพัดศร
ก็ได้โพสต์แสดงความห่วงใยเกี่ยวกับสถานการณ์ไฟป่าที่บ้านเกิด
ล่าสุดค่ะหนุ่มเป๊กก็โพสต์ภาพที่เจ้าตัวเนี่ย
ได้ส่งสิ่งของไปยังศูนย์เฝ้าระวังไฟป่าและหมอกควันประจำตำบลบ้านปง
พร้อมทั้งโพสต์ส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทำงานปฏิบัติหน้าที่อย่างหนักในช่วงนี้
อัปเดตรายวันว่ายังไม่มีทีท่านะคะว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
ก็ได้ออกมาโพสต์เป็นห่วงสถานการณ์ไฟป่าที่บ้านเกิดตัวเองนะคะ
พร้อมกับโพสต์ข้อความกระจายข่าวให้กับศูนย์รับความช่วยเหลือ
เพื่อหน่วยดับไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่ที่เปิดรับบริจาคทั้งของสด
ข้าวสารน้ำดื่มเพื่อนำไปประกอบอาหารให้กับเจ้าหน้าที่
รวมไปถึงอุปกรณ์ดับไฟต่าง
ใครที่อยากจะร่วมบริจาคก็สามารถร่วมบริจาคได้นะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะ
ที่ทุกคนจะสามารถร่วมไม้ร่วมมือช่วยเหลือกันได้
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยไฟป่าที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยโอ้โหค่อนข้างหนักเลยทีเดียว
แล้วมันไม่ได้ส่งผลแค่สัตว์ป่านะ
คนที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็เจอกับมลพิษที่ค่อนข้างหนักกันเลยทีเดียวนะคะ
ศึกษาถ่ายรูปมานี่ภูเขาหายกันเป็นลูกเลยนะคุณ
หายไปนี่ไม่ใช่หมอกนะควันทั้งนั้นค่ะ
เลยนะคะเป็นห่วงสุขภาพนะคะคนเชียงใหม่คนทางเหนือด้วยละกันนะคุณผู้ชม
ไหนจะต้องสู้กับไฟป่าไหนก็ต้องสู้กับโควิด สิบเก้า อีก
เอานะเราจะผ่านมันไปด้วยกันให้ได้นะคะ